ทำไมถึงอยากเป็นนักกฎหมาย
คือถ้าเรารู้กฎหมายเนี่ยเราก็จะเหมือนกับมีภูมิคุ้มกันในตัวเองระดับหนึ่ง
แล้วก็ช่วยสังคมช่วยคนอื่น ช่วยคนที่ไม่รู้กฎหมาย
คนตายรักจริง ไม่ปลิ้นปอกหลอกลิง หญิงคนไหน

ตอนก๊อฟอยู่ในท้องแม่ยังฟังเลยครับ เหรอ

ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่น ความกดดัน มีแกว่งแกว่งมีเพี้ยนเพี้ยนแฟลตแฟลตตื่นเต้น

ร้อง ร้อง ได้